มาดูคดีไอซ์หีบเหล็กกันหน่อยนะคะ
หีบเหล็กที่จมอยู่ใต้น้ำก็ดี
ถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วงในพื้นที่บ้านของไอซ์หีบเหล็กก็ดี
ตอนนี้ยังไม่สามารถสืบทราบได้ว่าเกิดจากการฆ่าโดยไอซ์หรือเปล่า
ค่ะแต่มันมีคดีที่หลักฐานมันสาวไปถึงแล้ว
สามารถฟ้องได้เนี่ยนะคะก็คือคดีกระทำชำราว
และคดีเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนนั่นเองนะคะ

ซึ่งการพิพากษาช่วงนี้โควิดสิบเก้ามันแพร่ระบาดนะเนาะ
ก็ต้องพิพากษาผ่านการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นั่นเองนะคะ
สารอาญาธนบุรีได้อ่านคำพิพากษาค่ะ
พนักงานอายการสำนักงานอายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาธนบุรีสอง
เป็นโจทยื่นฟ้องนายอภิชัยองค์วิสิตหรือไอซ์
จำเลยในฐานความผิดเกี่ยวกับเพศ
เป็นความผิดต่อเสรีภาพความผิดต่อพรบออาวุธปืน
คดีนี้โจทย์ฟ้องว่า
ธันวาคมปี หกสอง ค่ะ จนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสอง
ต่อเนื่องกันจำเลยกระทำความผิดพกปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและใช้ปืนด้วย
ในการข่มขืนใจให้ผู้เสียหายไปที่บ้าน
และกระทำชำราวโดยผู้เสียหายไม่ยินยอม
แต่เดิมจำเลยให้การต่อสู้
ก่อนที่สืบพยานจำเลยขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่
ด้วยการรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
คดีนี้นะคะผู้เสียหายยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ห้าแสนแปดพัน บาท
แต่ระหว่างพิจารณาคดีค่ะจำเลยโอนเงินชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายจำนวนหนึ่งแสนบาท
ตามที่ตกลงผู้เสียหายพอใจถอนคำร้องไป
สารสืบพยานโจทย์ปากผู้เสียหายและพนักงานสอบสวน
ฟังประกอบคำรับสารภาพของจำเลยมีความเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง
พิพากษาดังนี้ค่ะจำคุกสิบเอ็ดปีสี่เดือน
โดยให้นับโทษต่อจากคดียาเสพติดที่ศาลอาญาธนบุรีตัดสินไปก่อนหน้านี้
ทั้งนี้นายสุริยันหงวิลัยโคศกศาลยุติธรรมกล่าวว่า
การอ่านคำพิพากษาในวันนี้เป็นการอ่านผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากศาลอาญาธนบุรีไปที่เรือนจำนะคะ
ไม่ได้เบิกตัวมาที่ศาลเป็นหนึ่งในมาตรการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
สำหรับจำเลยนี้ยังคงมีคดีที่อยู่ในการพิจารณาของศาลอาญาธนบุรีอีกสองสำนวน
เป็นฐานความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดต่อชีวิต
โดยสารอาญาธนบุรีกำหนดฟังคำพิพากษาช่วงเดือนมกราคมปีหน้าไม่ใกล้ไม่ไกล
สำหรับในไอซ์ได้รับฉายานี้เนื่องมาจากมีพฤติกรรมถูกกล่าวหาว่า
ฆ่าผู้หญิงแล้วขังในหีบเหล็กจนขาดอากาศหายใจ
อำพรางศพเอาไปฝังดินบ้างเอาไปฝังน้ำบ้างเนี่ยนะคะ
โดยข้อกล่าวหาดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน
ยังพบว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมาทีมนักประดาน้ำลงสำรวจบ่อน้ำหลังบ้าน
ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกด้วยชิ้นส่วนกระดูกสำคัญก็คือกระโหลกศีรษะ
ซึ่งรวมกับศพของนางสาววรินทรชัยเชษหรือกุ๊กกิ๊ก
ที่ถูกขังในหีบเหล็กหีบเหล็กรวมเป็นสามศพด้วยกัน
คดีที่เกี่ยวกับศพ ฟังคำพิพากษาเดือนหน้าค่ะ